ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

เธอ

ร้องได้ให้ร้อง

ครับ

ร้องได้ให้ร้อง
องได้ให้ล้าน

ให้ล้าน

ครับ

แล้วหนึ่งหมื่น

มาเลยครับ

หยุดครับ
สู้

ค่ะ

ครับ

ครับ ใช้ครับ ดีจริงๆค่ะตัวช่วย

แผ่นที่
สามครับ สามนะครับ หมายเลขสามค่ะ

คะ

เราเล่นอะ

ก็คือ

พอ

ถ้าไม่พอเลือกต่อเถอะครับ
เลือกต่อได้อีกสองแผ่นจนกว่าจะได้
ถ้าไม่พอก็น่าจะต้องเปิดเพิ่ม
แต่ก็อยู่ที่คุณบี๊ดนะคะตัดสินใจนะ
ตัดสินใจตกลงจะใช้ต่อหรือไม่ใช้นะ

ตอนนี้เลือกได้ก็คือแผ่นที่๑ ๒

หรือไม่ก็เป็นเพลงเก่งของคุณบรีสเองนะครับ

แต่ก็ยังไม่เข้าเป้าเลยคุณบริส

ถ้าเกิด อีกแผ่นนึงเปิดมาเป็นเปลี่ยนเพลง

เปลี่ยนแล้วโทรหาก็ได้

หรือไม่ใช้ก็ได้

เลือกให้ดีครับ ตกลงคุณบิ๊กครับ

แผ่นที่หนึ่งครับ หนึ่ง นี่คือตัวช่วยแผ่นสุดท้าย ของคุณบีส
ถ้าเปิดมาแล้วไม่เจอตัวช่วยที่แบบข้ามไปเลย

เพลงนี้ร้องได้กี่เปอร์เซ็นต์

แผ่นสุดท้ายก็คือแผ่นที่หนึ่ง

แผ่นสุดท้ายนี้ก็คือ
ตัวช่วยแผ่นที่หนึ่งนะครับก็คือ

ไม่ได้เลวร้ายซะทีเดียว

เปลี่ยนเพลงก็คือเดี๋ยวเราจะเปิดเพลงที่เปลี่ยนให้ฟังก่อน

หนีเสือปะจราเข้ยากกว่าเดิมอีกก็ไม่เอาก็ได้
แต่ถ้าเอาเพลงที่เปลี่ยนนี้ก็สามารถร้องผิดได้หนึ่งคำ
หรือเพลงที่สองนี้คุณก็ร้องผิดได้หนึ่งคำ
คุณมีตัวช่วยอยู่และยังโทรหา

ภาวนาให้มันออกมาเป็นเพลงที่คุณร้องได้ง่ายกว่าไอ้เพลงนี้ที่คุณบอกว่าร้องได้เจ็ดสิบ

อินโทรเพลงที่จะเปลี่ยนนะครับ

ไม่ไม่แน่ใจว่าอินโทรเพลงกับหน้าคุณบรีสอันไหนเจ็บปวดกว่ากัน
มันเกิดอะไรขึ้นคุณบี๊ด
เพลงนี้ก็ เคยได้ยินอยู่
แต่ว่าคนเอามาร้องกันเยอะมากเลย

เป็นปัญหาอีกไหมคะเพลงนี้

ถ้าเทียบกันระหว่างเพลงแรกที่เป็นปัญหาเดิมกับเพลงนี้
อะไรเป็นปัญหาหนักกว่ากัน

หมายความว่าจะเปลี่ยนเป็นเพลงนี้ไหม

ถ้าคุณเลือกเพลงนี้ คุณก็มีสิทธิ์ร้องผิดได้หนึ่งคำ

จะมีเวลาให้พูดคุยประมาณ ต้องใช้สิทธิ์แล้วล่ะครับเพื่อความเป็นประโยชน์ของคุณบรีสเอง search เนื้ออะไรก็ลุยเลย ให้เบอร์ใครไว้กับทางรายการคะ เบอร์หัวหน้าครับ พี่แหม่ม ชื่ออะไรคะ
พี่แหม่มผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงนะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตโทรหาพี่แหม่มนะคะ ผู้หญิงครับ ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแหม่มค่ะนี่เป๊กกี้ศรีธัญญานะคะแล้วก็คุณป่านุ่มสันติสุขนะคะเรา
โทรจากรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะคะตอนนี้คุณบี๊ดนะคะมาแข่งร้องเพลงกับเรามีปัญหาอยู่นิดหน่อยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นจึงจะส่งสายให้คุยกับคุณบรี๊ดนะคะ

คุณแหม่มกับคุณบีทมีเวลาหนึ่งนาทีเพื่อพูดคุยเชิญค่ะ พี่แหม่ม ค่ะฮะเพลงอะไรเนี่ยบีท ไม่คุ้นอะ พี่ พี่แหม่ม อ่าพี่แหม่มคะต้องพี่บี ทบีทต้องเป็น ค่ะ
ถามพี่แหม่มค่ะ ค่ะ พี่พี่แหม่มพี่แหม่มดูดูเนื้อเพลงให้ฉันตายก่อนที่รักอะ ให้ฉันตายก่อนที่รัก
ใช่ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ได้ละของสันติดวงสว่างนี่
ดูตรงท่อนที่ที่ที่เขาร้องว่า
ดูหรือใจหรือดูหรือดูหรือใครหรือดูหรือใจ

ดูหรือใครก่อนเคยสัญญา

ฉันกินน้ำตาเพราะใคร
ดูหรือใครก่อนเคยสัญญา

พี่แหม่มขอบคุณนะครับ
เอาล่ะเราจะไม่รบกวนคุณ

สามารถร้องผิดได้หนึ่งคำ
มาเป็นกำลังใจให้กับคุณบรีสนะครับในเพลงนี้
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ

ให้ฉันตายก่อนได้ไหม
ก่อนคุณเปลี่ยนใจไปรัก คนอื่น
ชีวิตฉันก็คงไม่ยาวไม่ยั่งไม่ยืน
เมื่อรักเคยชื่นกลับมาชอกช้
ให้ฉันตายก่อนเถิดนา
อย่าให้ต้องมาโดนรัก
กระหน่ำ
ดูหรือใครก่อนเคยสัญญา
ไม่น่าลืมคำฉันกินน้ำตาเพราะใคร
ไม่นึกว่าใจคุณจะเป็นสอง
จึงต้องมนต์มองเพราะรักคุณหมดใจ
ไม่นึกว่ารักจะถูกทำลาย
ไม่นึกว่าใจของคุณไม่เคยเพียงพอ
ให้ฉันตายก่อนเอาบุญ
ก่อนที่ใจคุณจะมีรัก ต่อ
คงแข็งไม่พอเฝ้ารอเห็นคุณเปลี่ยนใจ

รู้สึกจะตื่นเต้นมากเลยคุณบริส
เป็นการร้องเพลงที่แสนจะกดดัน

คืออยากได้ตังค์ไปรักษาคุณภรรยา

ก็โล่งไปอีกหนึ่งเปราะได้สองหมื่น

ให้เป็นเพลงที่เราร้องได้กันแล้วกันนะครับ
มาฟังกันเลยนะ

แข่งขันของเราในเพลงที่สอง
มูลค่าสองหมื่นบาท
คุณบลีสร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โพกใจโพกใจโพกใจ
เพลงนี้ กว่าจะมาถึงจุดนี้
จุดที่ได้ร้องนั้นแสนยากเย็นเข็นใจ
ตอนนี้กำลังใจจากภรรยา

ความรักของทั้งสองคนนี้ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะคะ
ถึงจะต่างวัยแต่ว่าไม่อยากให้ใจห่างกัน

วันนี้ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง
ในเพลงนี้ใช้ตัวช่วยจนหมดแล้ว
ยังไงพี่ก็ยังมีกันและกัน
ก็ยังไม่ทราบว่าผลจะออกมายังไง
แต่อยากให้พี่ได้อยู่ได้ยิน

ถ้าสำเร็จจะได้ดีใจและกระโดดกอดกันได้อย่างเต็มที่นะพี่นะ

ร้องได้ไหมครับ

ร้องได้ ร้องได้ร้องได้ร้องได้ ใช่
สำหรับเพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณบรีสร้อง
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต